คุณผู้ชมฮะเราจะเข้าสู่ช่วงของเดือนเมษายนเดือนแห่งสงกรานแล้วนะครับ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่เราจะเจอกันทุกปีในช่วงสงครามแบบนี้คือการตั้งด่านตรวจ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือด่านมันหายไปนานเหมือนกัน

นี่จะกลับมาอีกแล้วตั้งด่านตรวจแบบเต็มอัตรา
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
เรื่องของคำสั่งของพบตรในการที่อนุญาตให้ตั้งด่านตรวจจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจับตามองแล้วก็วิเคราะห์กันจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ที่มีการขับขี่ด้วยความเร็วเพื่อหวังที่จะเพิ่มเที่ยวในการรับส่งด้วย

ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วย
เรื่องนี้อาจารย์สุภาพหยิบมาวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เช้าวันนี้มีข่าวพาดหัวนี้ผมคิดว่าเราควรจะให้ความสนใจหน่อย
ด่านตรวจพรึบทั่วประเทศเริ่มหนึ่งเมษายนนี้
ผบตร รองเด่นย้ำเน้นก่อนหลังสงกรานต์
จับเมาแล้วขับขนยา ต่างด้าวติดกล้องตรวจสอบได้
น่าสนใจเพราะว่าช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดในรอบปีที่ผ่านมา
ด่านตรวจหายไปเลยครับ ไม่มีด่านตรวจ
แล้วเผอิญเป็นช่วงที่ผบตรคนใหม่ พลตำรวจสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ขึ้นมารับตำแหน่งหน้าที่ด้วยก็สั่งยกเลิกด่าน
น่าสนใจเพราะว่าในอดีต การตั้งด่านตรวจของตำรวจบ้านเรา
มีปัญหาที่คนบ่นกันมาก ก็คือว่า ตั้งด่านบังหน้า
แล้วเรียกตรวจรถ แล้วก็มีส่วนหนึ่งไม่น้อยนะครับ
ที่ตำรวจ เรียกเก็บเงินรีดไถ ไม่มีใบเสร็จปรับเข้ากระเป๋า
เขาเรียกว่าสารเตี้ย จะเรียกว่าตำรวจนอกแถว
หรือตำรวจนอกรีดอะไรก็ว่ากันไปเถอะแต่ว่ามีจำนวนไม่น้อย
ที่เป็นอย่างนี้มอเตอร์ไซค์ก็ร้อยสองร้อยกระบะ
ก็เจอเข้าก็ร้อยสองร้อยรถบรรทุกเจอกันไปอย่างนี้
เขาไม่ได้แบ่งกันเฉพาะในกลุ่มสี่คนห้าคนที่ไปตั้งด่านหรอก
แต่เงินเหล่านี้เนี่ย มันจะไหลไปถึงโรงพัก โรงพักก็ไหลต่อขึ้นไปข้างบน
คล้ายกับว่าเป็นเงินนอกระบบ ของวงการตำรวจที่ส่งทอดส่งต่อกันไปด้วย
เป็นรายได้ คล้ายกับว่ารายได้จากอบายมุกในพื้นที่
จากผับจากบาร์จากอาบอบนวดอะไรพวกนี้แบบเดียวกัน
รวมรวมเข้าก็เยอะนะครับ ต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน
ฉะนั้น พอพลตำรวจสุวัสดิ์ขึ้นมาเป็นผบตร แล้วช่วงสถานการณ์โควิด
ท่านก็สั่งเลิกสั่งเลิก ที่น่าสนใจก็คือว่า ด่านเมาแล้วขับ
เมาแล้วขับเนี่ยเป็นปัญหามากเพราะโทษมันแรง ใครเจอเป่าเข้าไป
ตีหนึ่งตีสองเนี่ย ถ้าเจอว่าแอลกอฮอล์เกินเขาเอาตัวไปไว้โรงพัก
รุ่งเช้าขึ้นมาเอาขึ้นรถไปฟ้องศาล โทษแรงครับ ฉะนั้นพอโทษแรงอย่างนี้
คนก็พยายามติดสินบนตำรวจตำรวจก็อยากได้เงิน มันก็พอดีกันแหละครับ
มันมีแบ่งประเภทกันถึงว่า ถ้าคนที่รู้ว่าตัวเอง กินเข้าไปเยอะ เกินแน่
ขอไม่เป่า อ้าวถ้าขอไม่เป่าอีกราคาหนึ่งเช่น สี่พัน
พวกที่กินไม่มาก เสี่ยงเป่าเอา เป่าแล้วเกินอ้าวอันนี้หนักกว่า สี่พัน
เป็นกันมาอย่างนี้ ไม่ได้แปลว่าทุกด่านแต่เป็นกันมาอย่างนี้เยอะ
ฉะนั้นเป็นความขมขื่นในความรู้สึกของประชาชน เวลามีหน่วยงานไหนไปสำรวจ
อาชีพตำรวจเนี่ย จะอยู่แถวแถวหน้าของเรื่องนี้ทุกทีก็เพราะอย่างนี้ครับ
ก็เพราะว่าคนที่เขาถูกรีดไถครอบครัวเขาถูกรีดไถคนในบ้านเขาถูกรีดไถ
เขาก็เอามาพูดมาคุยกัน เวลาใครมาสอบถามเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้
ฉะนั้น นโยบายดีๆอย่างเมาแล้วขับเนี่ยก็ต้องยกเลิกไป
ต้องบอกว่าเป็นนโยบายดีเพราะวิธีการเดียวที่ทำให้คนกินเหล้าไม่ขับรถ
ก็คือตรวจตั้งด่านตรวจ แต่ว่าถ้าด่าน ไม่สุจริต
ตำรวจที่ไปอยู่ด่านไม่สุจริตมีปัญหา มันก็ชั่งใจกันลำบากว่า
ระหว่างจะยกเลิกกับปล่อยไว้เป็นยังไง
ในที่สุดก็อย่างที่ว่า แล้วจะกลับมา ตรวจกันใหม่หลังเมษา
แต่ว่าประเด็นก็คือว่า เขาจะแก้ปัญหาในการที่ตำรวจไปตั้งด่าน
แล้วก็รีดไถเอาเงินเข้ากระเป๋ายังไง มีหัวข่าวนี้ตามมา
ใช้ระบบไฮเทค ติดวงจรปิด ตั้ง ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
นี่ วิธีนี้เป็นยังไงฮะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์รองผบตรท่านให้คำอธิบายว่า
ที่จะต้องมีประจำตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ตรวจ และด่านต่างๆเช่น
ด่านกวดขันวินัยจราจร ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
ด่านตรวจวัดมลพิษทางอากาศด่านตรวจอาชญากรรม
จะต้องมีมาตรการมาตรฐานเดียวกัน คือต้องมีป้ายที่มีมาตรฐาน
แล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้ อาทิเช่นด่านตรวจเมา
เดิมเนี่ยเคยมีปัญหาร้องเรียนต่างๆก็จัดให้มีกล้องบันทึกภาพ
แบบเรียลไทม์ไว้ประจำจุดที่มีการยืนยันผลด้วย
ส่วนการจะตั้งจุดตรวจจะมี คนควบคุมกำกับดูแล
หรือผู้บังคับการในแต่ละพื้นที่
นอกจากนี้จะมีป้ายแสดงข้อความหากต้องการร้องเรียนได้ที่สายด่วน
ตำรวจหนึ่งห้าห้าเก้า และเบอร์โทรศัพท์ผู้บังคับการ
นี่รองผบ.ทร บอกว่าสรุปก็คือ โดยเทคโนโลยีและวิธีการแบบนี้

กันการตั้งศาลเตี้ยรีดไถได้ อันนี้จะได้หรือไม่ได้
ต้องดูกันอีกทีนึง เพราะว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วย
เอาเป็นว่าหนึ่งเมษานี้ด่านก็จะพลึบพลับทั่วประเทศ
อีกประเด็นหนึ่งไหนก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องท้องถนนการจราจรแล้ว
เช้าวันนี้เห็นหัวข่าวนี้ก็น่าสนใจ
สร้างความวุ่นวายบนท้องถนน คือ ปัญหาก็คือว่า
ในรอบปีที่ผ่านมา ที่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย

มันทำให้มีปริมาณรถ จักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เพิ่มขึ้นมาบนท้องถนนเยอะเลยนะครับ
ปกติแล้วเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมีรถที่จดจักรยานยนต์
ที่จัดจดแจ้งขึ้นทะเบียนไว้ประมาณยี่สิบล้านคัน
อะไรพวกนี้เข้าไปอีกยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก

รถส่งอาหารพวกนี้เขาไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค
ที่ขี่ไปทำงานนะครับ เขาต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด
ถ้าทำเวลาเร็วที่สุดพอไปถึงส่งบ้านใคร
บ้านคนนั้นจะให้ดาว ว่าได้กี่ดาว มาส่งได้เร็ว
แล้วก็รวมรวมดาวนั้นเนี่ยจะไปได้รางวัลพิเศษ
จากเจ้าของ เจ้าของค่ายด้วย ก็เลย ต้องรีบ
ถ้ารีบมากได้ทำเงิน ทำรอบได้เงินเพิ่ม
ฉะนั้น รถส่งอาหารประเภทนี้ล่ะครับ
ที่ทำให้ ประชาชนคนขับรถเก๋งปวดหัว
แล้วไอ้กล่องที่ ใส่อาหารเนี่ย
เจ้าเนี่ยมันกว้างกว่าตัวรถ

แต่ว่ากล่องใส่อาหารมันไปครูด มันไปไถ
กับกระจกมองข้างแล้วก็มีปัญหา

ฉะนั้นให้ความสนใจกับเรื่องนี้เสียทีก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าถนนในบ้านเราไม่ได้ออกแบบเพื่อ
ให้มีมอเตอร์ไซค์วิ่งแทรกกลางระหว่างเลน

แต่ว่าเขามีข้อกฎหมายว่ารถมอเตอร์ไซค์ทุกคันเนี่ย
ในอดีตเนี่ยนะกฎหมายบอกว่าต้องวิ่งเลนซ้ายได้เลนเดียว
แต่ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่ได้ล่ะครับ
ถ้ามอเตอร์ไซค์ทุกคันวิ่งเลนซ้ายได้เลนเดียวเนี่ย
เลนซ้าย จะเป็นอัมพาตไปหนึ่งเลน
สำหรับรถยนต์คือรถยนต์เข้าไม่ได้
ถนนที่มีสามเลนทุกวันนี้รถยนต์วิ่งได้ทั้งสามเลน
รถมอเตอร์ไซค์แทรกกลาง ลองนึกดูสิ
ถ้ามอเตอร์ไซค์ทั้งหมดไปวิ่งเลนซ้ายเนี่ย
รถยนต์ที่วิ่งได้สามเลนจะเหลือสองเลน
รถยิ่งติดหนักเข้าไปอีกตำรวจเขาจึงอารุ่มอร่วย
แต่ว่าถึงอารมณ์อร่วยกันยังไงเนี่ย
ขอให้กรมการขนส่งทางบกไปจัดระเบียบ รถมอเตอร์ไซค์
รับส่งอาหารหน่อยเถอะไม่งั้นตอนนี้แล้ว
มีปัญหากันเยอะมากกระทบกระทั่งกัน
กระจกมองข้างถูกหักอะไรต่ออะไรสารพัดสารพันนะครับวันนี้ก็เอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราเราท่านท่านบนท้องถนนมาเล่าให้ฟังสองเรื่องขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะ